แล้วก็ความไม่สงบที่เกิดขึ้นพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
หนึ่งในนั้นก็คือแนวทางการให้มีคอรมอส่วนหน้า
ซึ่งล่าสุดนี้พอจะมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับ
รอเท่านั้นครับคุณผู้ชมอีกประมาณห้าวัน
เพราะว่าพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบอกแล้วนะครับว่า
ตุลาคมนี้รอเพียงแค่นายกรัฐมนตรี
ลงนามคำสั่งแต่งตั้งคอรมอส่วนหน้าก็เท่านั้น
ส่วนพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนะครับบอกว่า
ถ้าหากว่าตัวเองต้องรับหน้าที่นี้
ก็ยินดีปฏิบัติตามคำสั่งไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอะไรก็ตาม
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็พูดถึงเรื่องการแต่งตั้งผู้แทนพิเศษของรัฐบาลนะครับ
ในการจะเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาความไม่สงบ

เพื่อมาทำหน้าที่ในคณะรัฐมนตรีส่วนหน้า
โดยพลเอกประวิทย์บอกว่าขอให้รอรายชื่อที่ชัดเจนวันที่หนึ่งตุลาคมนี้
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีจะเป็นคนลงนาม
ไม่ต้องนำรายชื่อเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี

ผู้ที่จะลงไปทำหน้าที่เป็นผู้แทนพิเศษของรัฐบาล
ต้องมีส่วนในการดูแลรับผิดชอบงานด้านความมั่นคงอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
ส่วนจะใช่ชื่อของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมหรือไม่

จะเป็นคนพิจารณาเองนะครับว่าจะมอบหมายภารกิจใดให้ไปทำ

อยากรู้ไปทำไมเดี๋ยวก็รู้ไม่กี่วันแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่นะ เอออีกสี่วันห้าวันนะมันก็ดูดิงานมั่นคงมันทั่วไปนะดูสิไม่ดูได้ไงงานมั่นคงทุกคนต้องดูหมด งานมั่นคงไม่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
ก็เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าฉันจะให้ทำอะไร
ด้านพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนะครับบอกว่ายังไม่ทราบ
กรณีที่มีชื่อเป็นรัฐมนตรีส่วนหน้าไปดูแลการแก้ปัญหาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
แต่ไม่ว่าพลเอกประวิตรจะให้ไปทำงานอะไรก็ตามตัวเองเนี่ยยินดีจะทำทุกอย่าง
เดี๋ยวเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมรอดูความคืบหน้าว่าสรุปออกมาแล้วจะเป็นอย่างไร